พอเพจดังเขาเอามาแชร์คนก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นพนักงานของโรงงานไก่
เอาไก่สดมาเต็มคันรถเลย

คือไม่มีอะไรเป็นแผ่นรองเลย

ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าของออกมาชี้แจงแล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นคลิปกันก่อนเลยค่ะ

พอเห็นไก่ถูกเทไว้กับพื้นแบบนี้นะคุณนะ

แต่เขาบอกโอ้โหทำไมไม่ปูอะไรซะหน่อยนะ
ปูแผ่นยางปูอะไรก็ได้ให้มันดูสะอาด

แล้วข้าวมันไก่ที่ฉันซื้อมาเนี่ย
ไก่มาจากที่เทลงพื้นนี่หรือเปล่า

แต่พอไก่ที่เทมามันจะถูกหลักอนามัยเหรอ

ทีนี้มีความคืบหน้านะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ค่ะทางเจ้าของเลยนะ

นางสายใจกิ่งแก้วเนี่ยนะคะ

ใช่ออกมาชี้แจงแล้วทางเพจเอง
เอามาลงเนี่ยก็เอาคำชี้แจงของเจ๊สายใจเนี่ย

ส่วนทีมข่าวของเราไปเจอเจ๊สายใจเลย

พาไปชี้ดูจุดเลยตรงไหนที่เขาถ่ายคลิปออกมา

ไม่สบายใจเลยเพราะว่าอะไร

เขาเป็นคนนอกเขาไม่ได้ทำงานอยู่กับเจ๊

เหตุที่มาหรือความจริงมันเป็นยังไง

แต่เป็นร้านขายไก่สด
คือรับมาจากโรงงานอีกทอดนึง
แล้วก็จะมาขายทั้งในราคาราคาปีกราคาส่งนี่แหละ

ไก่ดีตัวสวยเอาแยกเอาไว้
ไก่อันไหนที่ไม่ดีแต่ไม่ใช่เน่านะ

คำว่าไก่ชำรุดเนี่ยแหมวงการไก่

ไก่ชำรุดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
อาจจะแบบว่าถอนขนออกมาแล้ว

ขาขาดตีนขาดบ้างแหละกระดูกโผล่บ้างแหละ

ชำรุดเหล่านี้จะไม่ขายแบบไก่คุณภาพ
แล้วก็จะเอาไปขายแบบยกถุงหรือไม่ก็คละไซส์
ทีนี้พอแยกไก่ชำรุดมาแล้วก็เลยเอามาเทกองไว้ตรงนี้ก่อน

แต่เจ๊ยืนยันว่าพื้นที่กองไว้ เป็นพื้นที่สะอาด

เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับภาพในการฉีดน้ำทำความสะอาด
ยืนยันเลยว่าทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ

เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะภาพในการฉีดน้ำนี่ทำความสะอาดแบบนี้
คือเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ต้มไก่เอาไว้ลวกไก่ใช่ไหม
คือเขาก็จะมีการทำขั้นตอนต่างเอาชุบสีเพื่อความสวยงาม
เจ๊บอกว่ายังไงก็ถูกหลักอนามัย
นี่นะเจ๊ล้างนะด้วยคอรีนทำความสะอาดฉีดน้ำล้าง
นี่ดูสิมีน้ำยาฆ่าชงฆ่าเชื้อ
อันนี้คือสิ่งที่เจ๊ยืนยันก็เลยบอกว่าอยากที่จะ
คือคนที่ดูคลิปนะอันนี้เจ๊บอกเอาตรงอยากขอความเป็นธรรม
เจ๊เปิดร้านขายไก่สดแบบนี้มายี่สิบกว่าปียังไง
เจ๊ก็ต้องมีจัญญบันกับลูกค้า ครับ
นี่ดูสิส่วนนี้เขาก็สะอาดถูกหลักอนามัยนะคุณ
เจ๊ก็บอกว่าจะไก่ดีหรือไก่ชำรุด

มันก็เป็นจุดสะอาดทั้งเหมือนกันหมดเลย

คุณธีรพงศ์ผู้พัฒน์เนี่ยเขาอธิบายในเรื่องนี้เอาไว้ยังไง

จริงแล้วทางเราจะแยก
ระหว่างไก่ดีกับไก่ไก่เสียแต่แต่คลิปที่

ที่เราจะเอาไปทำทำอย่างอื่นครับ
ในที่นี้ไก่เสียก็คือว่าไม่ใช่บูดไม่ใช่เน่า
ครับไม่ใช่บูดแช่เน่าครับแต่ ปรากฏ
ในภาพที่เขาเทลงมากับพื้น

แล้วไก่นั้นก็ไม่ได้เอาไปทำอาหารครับ
เขาก็จะนำไปแปลเป็นอย่างอื่นครับผม
นะฮะไก่เสียไก่ชำรุดนะฮะ
บางส่วนเอาไปขายได้แต่ว่าก็ต้องทำความสะอาดต่อ

ซึ่งพื้นยืนยันว่าขัดล้างสะอาดนะครับ

จากนั้นเอาไปจุ่มสีในหม้อต้ม

เมื่อต้มเสร็จเราจะเอาใส่รสสแตนเลส
พักไก่ไว้ให้ไก่เย็น
แล้วก็เอานำไปบรรจุถุงนะครับ
ซึ่งจากคลิปจะไม่ได้เห็นกรรมวิธีทั้งหมด
แค่เห็นว่าเอามากองไว้กับพื้นเท่านั้นเอง
แต่หลังจากนั้นมีกรรมวิธีทำความสะอาด

พวกไก่ชำรุดพวกนี้ไก่เสียพวกนี้ค่ะ
คือเขาก็จะส่วนใหญ่เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์

แต่พอคลิปมันออกไปร้านเขาก็เสื่อมเสียเหมือนกัน

แต่คนที่อยู่หอข้างกับคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย

แต่ว่าเจ๊สายใจก็อยากชี้แจงให้อย่างน้อย
คนที่กำลังจะอ้าปากกินข้าวมันไก่อยู่ตอนนี้ค่ะ